ดูความเคลื่อนไหวฟุตบอลในบ้านเรานะครับหลังจากที่การท่าเรือได้ตัวคู่แฝดแนวรับมาร่วมทีมนะครับ
ก็ทำให้เป็นทีมที่มีมูลค่านักเตะในตำแหน่งกองหลังสูงที่สุดนะครับ การท่าเรือได้ตัวทิตาธรและทิตาวีอักษรศรี
มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการนะครับทำให้ปัจจุบันการท่าเรือ เอฟ ซี มีผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังทั้งสิ้น สิบสาม คน
รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้าน เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สี่ ล้านบาทนะครับ
มีมูลค่าอยู่ที่ สี่แสน ยูโรหรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาทรองลงมาก็คือธนบุญเกษารัตน์นะครับ
มูลค่าอยู่ที่ สามแสน ยูโร หรือประมาณ สิบจุดห้า ล้านบาท ขณะที่ธิตาธรและทิตาวีอักษรศรีนะครับ
ปัจจุบันมีราคาประเมินในตลาดกลางอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร ประมาณ สองล้านหกแสน บาทนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าการที่การท่าเรือซื้อตัวทั้งคู่มาร่วมทัพในราคาที่สูงกว่าการประเมินในราคากลางนะครับ
ราว ห้าถึงหก เท่าเลยนะครับ ขณะเดียวกันครับ

ในช่วงต่อจากนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับ